ที่เกาะพงันจังหวัดสุราชธานีกันหน่อยนะคะ
ตำรวจเกาะพงันสุราชธานีบอกว่าอย่าปล่อยให้เธอลอยนวลค่ะ
โจรแสบมันย่องเข้ามาขโมยอีกแล้วค่ะ
นี่ค่ะขี่มอเตอร์ไซค์ไปจอดไว้ที่ข้างบ้านของผู้เสียหายนะคะ
จากนั้นก็เดินปรีเข้ามาเลย
คือทรัพย์สินบริเวณลานจอดรถโรงจอดรถของเจ้าของบ้านเนี่ย

ปรีเข้ามาที่ราวตากผ้าคุณคิดว่าจะขโมยอะไร

ชุดชั้นในแน่ใช่แน่ต้องใช่แน่แล้วสุดท้ายก็จริงด้วยนะคะ
พยายามคือมือใครยาวสาวได้สาวเอาคงจะมือยาวมากนะคะ
สาวใหญ่เลยเอาชุดชั้นในเสือในกางเกงในเอาไปแบบนี้ค่ะ
แล้วรูปภัณฑ์สันธารคุณผู้ชมค่ะขออ่านละเอียดนิดนึง
เพราะอยากให้ชาวบ้านที่เกาะพงันช่วยกันเป็นตาสับปะรดนะคะ
เป็นหูเป็นตาให้หน่อยผู้ชายคนนี้มีรอยสักที่ข้อเท้าซ้าย
เสื้อยืดคอกลมแขนสั้นแบบเมื่อสักครู่สวมรองเท้าแตะ
แต่ไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียน
เราไปถามเจ้าของบ้านคุณพรเทพบุญสุขนะคะ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกของวันที่หกตุลาคมที่ผ่านมา
ตัวเขากับภรรยาพักผ่อนในบ้านตื่นเช้าขึ้นมาโอ้โหตื่นมามาเจอ
ภรรยาตกใจเลยค่ะเพราะตากผ้าไว้บริเวณโรงจอดรถ
แต่ชุดชั้นในเนี่ยมันหายไปนะคะทั้งกางเกงในทั้งเสื้อยกทรง
ดูจากกล้องวงจรปิดคุณดูนะ กำลังกำลังดึงเลยเลือกเลย ค่ะ
ช็อปเลยอะ ใช้เวลาไม่นานค่ะสักประมาณนาทีสองนาทีมันก็เอาไปได้นะคะ ครับ
ปลดชุดชั้นในจากราวตักผ้าไปได้แล้วยัดไว้เห็นไหม
เปิดเสื้อตัวเองยัดไว้ข้างในแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ ออกไปค่ะหลบหนีไป
ตอนนี้เนี่ยตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถตามตัวได้นะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วล่าสุดค่ะผู้เสียหายก็เลยเอาคลิปนี้ที่เราได้เห็นพร้อมกัน
ไปแจ้งความไว้ที่โรงพักเกาะพงันแล้ว
แล้วก็อยากฝากพี่น้องประชาชนช่วยกันเป็นหูเป็นตา

เพื่อติดตามตัวคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยค่ะ
สุภาพบุรุษอาจจะไม่รู้ว่าทำไมสุภาพสตรีเขาเดือดร้อนกันเวลาที่มีคนมาขโมยเสื้อชั้นในชุดชั้นใน
ให้น้องปุ้ยเฉลยดีกว่าว่า ชุดหนึ่งเอาแบบเอาแบบราคา บ้านๆราคาเท่าไหร่ ชุดหนึ่งอะ

รู้หรือยังครับคุณสุภาพบุรุษ

ของผู้ชายก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นอะเนอะ เออ